ไปรอรับน้องเทนนิสกันหน่อยไหมล่ะนะฮะคุณผู้ชมครับ
ไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับไปดูห้องพักนะฮะ
รับฮีโร่โอลิมปิกโค้ชเชและทีมงานกลับบ้านฮะ
โดยทีมเทควันโดไทยนะครับที่เดินทางกลับมา
เดี๋ยวจะมาลงที่ท่ากาศยานานาชาติภูเก็ตนะครับ
ทั้งเสียบิ๊กนะฮะธนทิศรักตบุตรนะครับ
เลขาที่การสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย
ในฐานะผู้จัดการทีมโค้ชเชหัวหน้าผู้ฝึกสอน
โค้ชวิชิตสิทธิกันน้องจูเนียรามนรงค์เสวกวิหารีนะฮะ
นักเทควันโดชายแล้วก็มีน้องเทนนิสแน่นอนครับ
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกมนะครับ
เดินทางมาถึงท่ากาศยานานาชาติจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
ก็จะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็จะเดินทางเข้าพักที่โรงแรมโนโวเทลภูเก็ตซิตี้โพคีธารานะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเป็นเวลาสิบสี่วัน
โดยโรงแรมเนี่ยนะครับจัดห้องพักนะครับเพื่อต้อนรับฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก

ที่ใบตองน่ะอันนั้นใบตองนะสีเขียวตัดเป็นตัวอักษรวางเรียงข้อความ
แปลเป็นไทยบอกว่าขอต้อนรับทัพนักกีฬาฮีโร่ของประเทศไทยกลับบ้านเรา
โอ้โหนะฮะแล้วก็มีชื่อโรงแรมนะครับโรงแรมโนโวเทลภูเก็ตซิตี้โพคีธรา
เป็นโรงแรมสุดหรูห้าดาวนะครับบนอาคารสูงสิบแปดชั้น
เหมาะกับการชมวิวเหนื่อยมาแล้วก็ชมวิวนะฮะ
แล้วก็ภาพต่างที่ประทับใจของเมืองภูเก็ตนะครับ
คือข้างในโรงแรมเขาบอกเป็นการผสมผสานการตกแต่งที่สวยงามนะฮะ
แล้วก็ทันสมัยสะท้อนความเป็นไทยพร้อมกับบริการที่หรูหราสะดวกสบาย
จะต้อนรับทุกท่านอย่างอบอุ่นนะครับในบรรยากาศที่ล็อบบี้นะครับ
คุณผู้ชมคุณสุประโชคสนใจอะไรเหรอฮะจะไปพัก
เอ้าน้องเทนนิสมาอ๋อไม่ใช่ น้องเทนนิส ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านะฮะ
แล้วก็นี่แต่ละห้องมีระเบียงส่วนตัวมองออกไป

น้องเทนนิสกลับมาจะไม่เหมือนกับฮีโร่เหรียญทอง

รถแห่พร้อมเลย งานพร้อมเลยฮะแต่ว่างานนี้กลับมาแล้วต้อง ใช่
กักตัวที่ภูเก็ตสิบสี่วัน
แต่คุณพ่อจากสุราชมารอที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว